ในช่วงสักสัปดาห์นึงแล้วนะ
ที่คุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนัน
สวอยู่ในหน้าข่าว อยู่ในสื่อเฮ้ยเดี๋ยว
คือท่านบอกว่าก็ให้ธรรมะดำเนินการไป

ต้องลองฟังคุณหญิงหมอท่านเปิดใจเป็นครั้งแรกเลย
ถ้าย้อนไปก็คือทริปที่ท่านไปเที่ยวไอซแลนด์
แล้วก็ไปที่ร้านอาหารเห็นบอกว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
ระหว่างรอสั่งอยู่ตรงตู้กดตรงนี้ตู้ออเดอร์ตรงนี้
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ตอนแรกอ้างว่าเป็นเจ้าของร้าน
สุดท้ายมาทราบภายหลังว่าเป็นหัวหน้าเชฟ
เข้ามาไลฟ์ด้วยอารมณ์โกรธ
แล้วก็ไล่เธอไล่คุณหญิงหมอกับคณะออกไป
เหตุการณ์นี้มัน ยี่สิบเก้า กันยายนครับ
หมอพรทิพย์ก็ให้สัมภาษณ์ว่าส่วนตัว
คุณหมอเองก็เจอเรื่องนี้มาเยอะมาก
รู้สึกว่าเห็นใจผู้ชายคนนั้นนะ
แล้วคุณหญิงหมอก็บอกว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้ว

คิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งสื่อเอามาเปิดเผยนี่แหละ ทั้งหมดทั้งปวงในโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดจะไปทำอะไรกับเขาเพราะว่าตอนแรกมันเป็นเรื่องลับหมายความว่าเป็นเรื่องที่รู้กันแค่สองฝ่ายแต่เมื่อสื่อเอาไป
เปิดเผยมันก็เป็นเรื่องของสังคมแต่ตัวหมอยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะคือใดๆในชีวิตทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เพราะเราเคยทำเพราะนั้นเราก็จะไม่ตอบโต้แล้วเราก็จะมุ่งหน้าเท่านั้นเองให้ เป้าหมายของเราคือทำความดีเท่านั้นเองค่ะ

หรือว่าอธิบายอะไรกับผู้ชายในคลิปนะ
เพราะเชื่อว่าคำพูดของหมอไม่น่าจะสามารถ
เปลี่ยนใจหรือว่าลบล้างความเชื่อของผู้ชายคนนั้นได้
คุณหญิงหมอก็เลยเลือกจะเดินออกมาเฉย

เพราะเห็นว่าคู่กรณีเริ่มชี้หน้า

ใช้สรรพนามที่ค่อนข้างรุนแรง

ตอนนั้นเนี่ยนึกถึงคำสอนของพระนี่ไงพี่เบิร์ต
บอกว่าพัสดุถ้าส่งแล้วไม่มีคนรับ
มันจะกลับไปสู่คนส่งหมายถึงตีกลับ
ดังนั้นเรื่องนี้คุณหญิงหมอคิดว่าจะจบ
ไม่คิดจะฟ้องร้องและจะไม่ทำอะไรต่อ

คุณหญิงหมอยอมรับว่าท่านผิดพลาดเอง

ก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วย
ส่วนการเดินทางไปเที่ยวในทริปนี้
คุณหญิงหมอบอกทั้งหมดเนี่ยเป็นเพื่อนสส
ที่เรียนหลักสูตรของสถาบันพระปกเกล้าด้วยกัน
เป็นทริปเดินทางต่างประเทศที่จัดขึ้นปีละครั้ง
ปกติจะเดินทางไปช่วงของการปิดสมัยประชุมสภา
แล้วก็มีการจองคิวเดินทางมาเป็นปีครับ

คือคุณหญิงหมอจบดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
แต่ว่ากรรมการสิทธิ์ไม่จบ
โดยเฉพาะคุณหญิงหมอเป็นผู้ทรงเกียรติ

เป็นสว แล้วมันเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนไง
ใช่ฉะนั้นสวสมชายแสวงการไม่ยอม
ไม่ยอมเพราะอะไรไม่ยอมเพราะท่านเป็นประธานกรรมธิการ
สิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาไง
คุณผู้ชมในการประชุมคณะกรรมธิการนะครับ
ได้มีการหยิบยกเหตุการณ์ที่คุณหญิงหมอพรทิพย์
ถูกคุกคามมหารือและมีความเห็นว่า
การคุกคามนี้เป็นการกระทบสิทธิมนุษยชน
ดังนั้นจึงมีมติส่งหนังสือถึงประหลัดกระทรวงการต่างประเทศ
ทูตไทยในกรุงโคเป็นเฮเกนเดนมาร์ก

เพื่อให้รายละเอียดและข้อเท็จจริงนะครับ
และข้อกังวลของคณะกรรมธิการเนี่ย
และจะส่งหนังสือไปยังกงศูนย์กิติมศักดิ
ประธานรัฐสภาไอซ์แลนด์ บอร์ดการท่องเที่ยวไอซ์แลนด์
รวมไปถึงจะส่งหนังสือตรงไปยังนายกรัฐมนตรี

โอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก
คือเขาบอกว่าแบบนี้มันละเมิดไง
มันเป็นละเมิดไงแล้วสวสมชายเนี่ย
ฐานะประธานกรรมธิการสิทธิมนุษยชนท่านยอมไม่ได้นะ

นอกจากนี้ครับกรรมธิการเตรียมร่างหนังสือร้องทุกข์
ให้กับคุณหญิงหมอพรทิพย์พิจารณา

เพราะกรณีที่เกิดขึ้นนั้นพบว่า
มีความผิดตามกฎหมายไทยหลายฉบับ
เมื่อวานน้ำแข็งบอกพรบคอมพิวเตอร์ก็ผิดใช่ไหม
ประมวลกฎหมายอาญาด้วยในหลายมาตราเลย
ถึงแม้ว่าคุณหญิงหมอจะไม่ประสงค์จะฟ้องร้องก็ตาม
แต่กรณีนี้อาจเป็นตัวอย่างที่ทำให้เกิดการคุกคาม
สมาชิกรัฐสภาจากความเห็นต่างทางการเมืองได้

เรื่องของการเคารพสิทธิไม่ละเมิดสิทธิ
ซึ่งกันและกันนะครับยังไงก็ตามอันนี้ก็นะฮะ

ผมว่าคุณผู้ชมรู้ว่าอะไรเหมาะไม่เหมาะ
อะไรควรไม่ควรนะครับ